สนที่กำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการตัดวงจรทางการเงินเครือข่ายยาเสพติด
มูลค่า หกสิบห้า ล้านบาทจับผู้ต้องหาเพิ่มไปอีก ห้า คนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้กระจายกำลังตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สาม จังหวัด
ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงรายชนบุรีแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการรวม เก้า แห่ง
ผลการตรวจค้นก็สามารถตรวจยึดทรัพย์ได้ สี่สิบสี่ รายการนะครับ
ประกอบไปด้วยบ้านพร้อมที่ดิน เก้า หลังโฉนดที่ดิน สอง แปลงรถยนต์ สิบ คัน
รถจักรยานยนต์ สิบเอ็ด คัน นอกจากนี้ยังมีทองคำรูปภัณฑ์
น้ำหนักรวม สิบห้า บาท ปืน สอง กระบอกและเงินในบัญชีธนาคาร
อีก เก้า บัญชีรวมมูลค่าทรัพย์สินประมาณ หกสิบห้า ล้านบาท
นอกจากนี้ก็ยังจับผู้ต้องหาได้เพิ่มอีก ห้า คน การยึดทรัพย์และจับผู้ต้องหา
เพิ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
เรือนจำกลางจังหวัดระยองตรวจพบผู้ต้องขังลักลอบค้ายาเสพติด
จึงได้ประสานปปส ขยายผลจับเครือข่ายเชื่อมโยงกับเรือนจำกลางเขาบิน จังหวัดราชบุรี
โดยมีนักโทษชายสองคนอยู่เบื้องหลังโดยมีการสั่งการเป็นขั้นตอน
แล้วก็โอนเงินค่ายาเสพติดอย่างเป็นระบบ
สำหรับบางคนที่ถูกจับในครั้งนี้นะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอยู่แล้ว